มารดาของเลขานุการส่วนตัวของคุณหญิงพจมานณป้อมเพชร
นะครับเนื่องมาจากว่าเป็นคดีที่ธนาคารกรุงไทยนั้นมีการปล่อยกู้ให้กับเครือกฤษฎามหานครครับ
นางเกซินีจิปภพมารดาของนางกาญจนาภาหงเหิ
เลขานุการส่วนตัวของคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรภรรยาของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนายวัญชัยหงเหินสามีของนางกาญจนาภาเพื่อให้ปากคำชี้แจง
กรณีมีแคทเชียร์เช็คมูลค่ากว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
สั่งจ่ายเข้าบัญชีของนางเกซินีเพื่อใช้ซื้อหุ้นผู้มีอุปการะคุณ
บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทครับ
โดยหุ้นดังกล่าวมีการกระจายให้กับพนักงานบริษัทฮาวคัมจำกัด
และบริษัทมาสเตอร์โฟนจำกัดซึ่งมีนายพานทองแท้ชินวัฒน
เป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นโดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการเข้าให้ปากคำ
ซึ่งนางเกษณีปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เกี่ยวกับรายละเอียดที่เกิดขึ้นก่อนเข้าชี้แจงในวันนี้ครับ
สำหรับคดีดังกล่าวสืบเนื่องมาจากคณะกรรมการตรวจสอบ
การกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคอตส.
ตรวจสอบการทุจริตปล่อยกู้ของธนาคารกรุงไทย
ให้กับกลุ่มบริษัทกิจสดามหานครเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และพบว่านายพานทองแท้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
แล้วก็ทางคณะอนุคอตศ.
จึงส่งให้กับ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ประกอบกับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้า
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พากษาจำคุก สิบแปด ปี กับคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และคดีจะหมดอายุความในปี สองพันห้าร้อย